การขายของเดี๋ยวนี้เขาต้องมีเทคนิคมีการลีลา
แบบว่าวิธีการขายของที่มันจะดึงดูดลูกค้าได้
ลองจินตนาการซิถ้าเกิดว่าเราเป็นเจ้าของร้านขายของ

ผมจะขายอะไรนะเหรอถ้าพูดไปเนี่ยคุณรู้ทันทีเลย

อะไร เอามันไหม

พูดได้ ก็ขายมันทอด

เอามันไหมมันทอดเอาไหม

โอ้ยอยากซื้อหรืออยากตบ
ดีนะคะคุณไม่ขายไอ้พวกแบบว่ายำตีนไก่อะ

ตีนไก่ ถ้าถ้าขายยำตีนไก่แล้วคุณใช้ลีลาการขายแบบขายมันเมื่อสักครู่อะ ยำตีนไหมอะ ยำตีนไหมล่ะ ลองลองขายดิ ฉันว่าชีวิตไม่น่ารอดถ้าจะขายอย่างนี้ กลัวกินของเผ็ด
แหมตัดย้ายไม่ซื้อขนมยายค่ะเพราะว่าพ่อมันคนอยู่ในบ้าน
เอาเงินไปต่อยอดดีกว่าใช่ไหม
เดี๋ยวพาไปดูลีลาการขายของของแม่ค้าร้านนี้กันหน่อย
ว่าไม่ธรรมดาขนาดที่ว่าคุณสองคนเนี่ยชิดซ้ายไป
ถ้าเจอแม่ค้าร้านนี้รับรองว่าคุณจะต้องจ่ายเงินให้เขาแน่นอน
โอ้โฮโอ้โฮโอ้โฮโอ้โฮโอ้โฮโอ้โฮโอ้โฮโอ้โฮ

ซื้อเหรอซื้อแล้วซื้อซื้อกี่ไม้เอาอีกเปล่า

พอเฮ้ยเอาใหม่จ่ายตังค์ยังทอนแล้วนั่นไง
ไม่ต้องไปขัดเขาไม่ต้องไปขัดเขา

คนดูกำลังชอบเอาอีก จบแล้ว
ไม่ต้องไปขัดไม่ต้องไปขัดเขา จบแล้วเห็นแม่ค้าเขาขายไง
เหนื่อยใช่ไหมล่ะ เอาอีกเอาอีกเอาอีก ไม่เหนื่อย
ให้ไปดูข่าวก่อนดีกว่าเดี๋ยวจะเสียเวลา
มาดูดิฉันอะไรมากมายลีลาการขายของเขาไม่ธรรมดา
คุณเห็นไหมว่าคือเดือดแล้วเนี่ยใครก็ต้องหันมามอง
บอกว่าเดือดแล้วตกอกตกใจหันมา
แม่ค้าไม่ได้เดือดนะคะอันนี้เป็นวิธีการขายของแม่ค้าเขาเฉยเท่านั้นเอง
จริงแล้วคือลูกชิ้นเขาอร่อยเขาขายดี
แล้วทีนี้คือคนแถวนั้นเขาก็รู้กันดีอยู่แล้วว่า
นี่เป็นวิธีการขายของคุณป้าสุดกวนคนนี้
คุณดูท่านะไม่ได้แค่พูดอย่างเดียวแล้วขายไปนะ
คุณดูท่าสิมีเสียงมีเคาะมีเฮ้ยมีฮะไปดูกันอีกทีหนึ่งค่ะ
อร่อยมาก เดือดแล้ว เดือดแล้ว เดือดแล้ว เดือดแล้วลูกชิ้นเดือดคนขายไม่เดือดนะคะ เดือดแล้ว เดือดแล้ว เดือดแล้ว อร่อยมาก เดือดแล้ว เดือดแล้ว เดือดแล้ว เดือดแล้ว เดือดแล้วห้าบาท อร่อยมาก เดือดแล้ว เดือด เดือด เดือด เดือด
แล้วถ้าไม่ซื้อจะเดือดแล้วนะ
ขายขนาดนี้ต้องซื้อแล้วแหละคุณ

ต้มยำโอ้ยแซ่บแซ่บแล้วแซ่บแล้ว
หรือถ้าเป็นปลาเผา
เผานี่ยุ่งเลย ต้องพูด ว่ายังไง ไม่ แล้วไม่แล้ว โอ๊ยมันจะได้กินไหมล่ะคะ ปลาไหม้หมดแล้วมาซื้อเร็วปลาเผาไหม้หมด แล้ว ไม่หมด แล้วไม่แล้วไม่แล้วไม่เหลือแล้วขายหมดแล้วขาย ดี ขายด เออก็ เป็นวิธีการขายคือร้านค้า แต่ละ ร้านเดี๋ยวนี้เขาจะต้องมีไอเดียมี วิธีการขายมี เออ ขาย ดีขายดีเอี อ เออ เยี่ยม เยี่ยม ค่ะ
ที่มันแตกต่างกันออกไปน่ารักดีก็เลยนำมาฝากคุณผู้ชมเผื่อใครเคยทานเนาะหรือว่าเคยเจอว่าคุณป้าขายอยู่ตรงไหนยังไงก็แหมถ่ายมาฝากกันหน่อยก็แล้วกันนะจ๊ะ ใช่จ้ะ